ส่วนช่วงนี้นะครับไปติดตามเรื่องราวของนี่เลยวัตถุมงคลที่โด่งดังมากในอดีต
นั่นก็คือจตุคามรามเทพในปัจจุบันนี้ก็ยังคงโด่งดังอยู่นะครับ
แต่ว่าความนิยมอาจจะน้อยลงเพราะฉะนั้นนะครับ
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็นำเหรียญวัตถุมงคลจตุคามรามเทพนี่แหละมาประดับตกแต่ง
ให้มันดูเป็นลูกการ์ตูน โอ้โหเป็นการเอาใจวัยรุ่น อ๋อ
เพื่อเป็นการเข้าวัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้น พระมหาอารยันอารยนันท์อนันโท กุศโลบายอย่างหนึ่งนั่นเอง
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ทำสร้างพิพิธภัณฑ์จตุคามรามเทพที่มีนับแล้วเนี่ยนะประมาณแสนองค์แล้วครับ
ติดกับผนังและเพดานห้องเป็นรูปต่างนะครับ
เช่นพระพุทธรูปยันพญานาคแล้วก็ล่าสุดนะครับเจ้าอาวาส
ต้องการที่จะดึงให้เยาวชนเข้าวัดมากยิ่งขึ้นจึงได้ให้ช่างนะครับ
ทำเป็นรูปตัวการ์ตูนยอดฮิตเลย
อย่างเช่นโปเกมอนและโดราเอมอน
แล้วก็เป็นการสอดแทรกธรรมะเป็นภาษาบาลีเข้าไปอีกด้วยนะครับ
ว่าโดเรมอนนี่อ่าเป็นแมวแต่ว่าเป็นสัตว์วิเศษ
ล้วงอะไรเข้าไปในกระเป๋าดูอะไรเมื่อเราขึ้นมาได้หมด
แต่ตามความเป็นจริงคนเราทำอะไรก็ต้องใช้ปัญญา
แล้วก็ต้องมีความภาคเพียรอันนี้ก็สอนธรรมะได้
มันถือเป็นการทำจตุคามในรูปแบบของโดราเอมอน
เพื่อให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่วัยรุ่นนั้นได้มาดู
ได้มาศึกษาเรียนรู้ธรรมะผ่านรูปภาพ
จากตัวการ์ตูนที่เด็กก็ชอบดู
ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
ยังเคยเปิดรับบริจาคเหรียญวัตถุมงคลจตุคามรามเทพ
เทพศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนครศรีธรรมราช
รุ่นต่างที่เคยด่งดังในอดีตนะครับ
เพื่อรวบรวมมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์จตุคามรามเทพ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ที่ครอบครอง
นำมาบริจาคเป็นจำนวนมากโดยบางส่วนนะครับ
นำไปให้ที่วัดแต่บางส่วนก็ใช้วิธีส่งทางไปรษณีย์ครับ
ที่ผ่านมานะครับมีประชาชนจากทั่วสารทิศเลย
เดินทางไปกราบไหว้ขอพรและเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์จตุคามรามเทพจำนวนมาก

เจ้าอาวาสเนี่ยก็ถือโอกาสให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของจตุคามรามเทพ
พร้อมทั้งสอนธรรมะควบคู่กันไปอีกด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่ดีอย่างที่น้องใบตองบอก
เป็นการนำเอาเด็กเข้าหาวัดเข้าหาธรรมะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง